คุณผู้ชมมีคนบอกนะคะว่าคนเราเนี่ยพอเด็กก็อยากโต
แต่พอโตอยากกลับไปเป็นเด็กเพราะว่าตอนโตมาแล้วภาระมันหนักหนาเหลือเกิน
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวเมียนมานะคะอายุหกสิบเอ็ดปี
เขาตกงานมาปีหนึ่งเต็มเต็มเพราะว่าตอนที่เขาอายุหกสิบเนี่ย
เขาต่อใบบัตรต่างด้าวไม่ได้นายจ้างก็เลยให้เขาออกจากงาน
เขามีลูกต้องเลี้ยงดูสองคนต้องส่งเสียให้ลูกเรียนสุดท้ายเครียดไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกไม่ได้ตัดสินใจเผาตัวเองตายเลยนะคะนี่เป็นศพของนายบาซูศิลาอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะนอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมบ่อน้ำ
ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
ใกล้กันมีขวดแกลลอนน้ำมันขนาดห้าลิตรวางอยู่ด้วย

นางขวัญเมืองซื่อคงน้องภรรยาผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายเครียดเรื่องไม่มีเงินใช้แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วย
บ่นอยู่บ่อยกับเรื่องนี้เพราะว่าเขามีลูกสาวสองคน
อายุสิบเจ็ดปีกับสิบสองปีที่ต้องส่งเสียให้เรียน
ก่อนหน้านี้พอตกงานไปก็ไม่มีเงินส่งให้ลูกสาวคนโตเรียนนะคะ
ก็เลยต้องออกจากที่โรงเรียนมาช่วยเหลือที่บ้าน
แล้วก็บอกลูกด้วยบอกว่าหกโมงต้องปิดไฟขึ้นนอนกันแล้วนะ

ก่อนเกิดเหตุค่ะทุกคนก็เข้านอนกันตามปกติ
กระทั่งภรรยาเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึกไม่เจอสามีก็ออกเดินตามหา
ปรากฏไปเจอแมวที่สามีเลี้ยงไว้เนี่ยไปนั่งเฝ้าอยู่ขอบบ่อ
โงกหน้าไปดูก็โอ้โหช็อกเลยค่ะ
เห็นสภาพสามีไหม้เกรียมอยู่แบบนั้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้นำร่างของผู้ตายส่งชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วนะคะ
แล้วก็จะให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ